มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการขนย้ายสิ่งของ
บางทีเราก็อาจจะโฟกัสหรือจดจ่อตั้งใจกับการย้ายสิ่งสิ่งนี้
จนลืมดูรอบข้างว่ามีอะไรที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอ้ยหัวแตกแล้วมั้ง
ทับหัวไปเต็มเลยคุณชนะ

แตกไม่แตกไม่รู้แต่มึนอยู่พอสมควรแล้วค่ะ
นี่ไงไม่ใส่หมวกกันน็อก
ใช่แล้วคนนี้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
แล้วคนที่ใส่ก็คือไม่โดน

มันบอกไม่ได้แล้วใครจะโดนไม่โดนเนี่ยเห็นไหม
จังหวะ คิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่แหละ

คือกำลังตั้งใจขนย้ายต้นไม้นะคุณใช่ไหม
แต่บังเอิญบังเอิญกิ่งก้านสาขามันคงไปเกี่ยว
เอากับบางส่วนของเสาไฟค่ะ
ก็เลยทำให้เสาล้มลงมาแล้วก็ฟาดลงไปเต็ม
แต่ก็คิดว่างานนี้คงไม่ถึงขั้นสาหัสอะไร

ยังไงก็ตามคุณผู้ชมคะระมัดระวังให้ดี
ตอนนี้หลายคนปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะก็อาจจะต้องมีการขนย้ายอะไรแบบนี้
ถ้าหากว่าการขนย้ายของคุณไปอยู่ใกล้กับสิ่งที่มันอาจจะล้ม
อาจจะพังลงมาได้เนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย

ถ้าหากว่าเจ็บมาจริงโอ้เสียตังค์เสียเวลาเสียความรู้สึกเสียใจด้วยนะ
รู้สึกเจ็บหัว มึนดิโอ้เจออย่างนี้เข้าไป มึนเลยเนอะ